ดูกันที่เรื่องของงานที่มันชื่นมื้นกันหน่อยก็ต้องพูดถึงงานแต่ง
แน่นอนนะงานแต่งที่ใดเราก็ต้องชื่นมื้นไปกับเขา
ไม่ว่าจะไปแต่ฐานะญาติฐานะแขกก็แล้วแต่นะคะ
อย่างที่บึงกาลคุณผู้ชมงานนี้โอ้เรียกได้ว่าบรรยากาศเขาดีดี
นึกว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณดูนะคุณคิดดูเขาอยู่ที่ไหนอะ
ผมว่านะไอ้แบบนี้สาวน่าจะพอจำได้อารมณ์คล้ายที่เกาหลี
ใช่บรรยากาศแบบนี้ต้นไม้ที่แบบมันอยู่ในช่วงของฤดูแบบฤดูแรงของเขาเหรอ
ใบไม้ร่วง อะไรแบบนั้นแต่ว่ามันดูสวยนะ
จริงแต่จริงแล้วเนี่ยค่ะนี่คือสวนยางพารา บรรยากาศแห่งนี้คือ
เนรมิตเป็นงานแต่งงานกลางสวนยางพารา สวยแปลกตาแล้วก็โอ้โหโอ้โห
น่าประทับใจจริงจริงนะคะเป็นงานแต่งของเจ้าบ่าว
ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะสามวันความประทับใจยังไม่จบ
เพราะเจ้าสาวเนี่ยได้โพสต์ภาพนี้ลงเฟซบุ๊กก็มีหลายคนมาแชร์
แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับไอเดียการจัดงานที่เรียบง่ายแต่ว่าสวยงาม
ค่าใช้จ่ายไม่ต้องพูดถึงนะคะอาจจะไม่แพงไม่ได้มากมาย
เท่าการไปจ้างโรงแรมไปเช่าโรงแรมแต่หลายคนบอกเนี่ยคุณดูบรรยากาศ
ใช่ใช่อารมณ์แบบนี้เลย เธอบอกว่าเนี่ยไม่ได้จัดที่ไหนไกลเลยนะ
จัดในสวนยางที่บ้านของเธอที่ตำบลบึงกาลอำเภอเมืองบึงกาลนั่นแหละ
ทั้งสะดวกทั้งประหยัดแถมได้บรรยากาศที่ดีด้วยเพราะว่าวิวของสวนยางเนี่ยติดกับแม่น้ำโขง
ค่ะ จัดงานกลางวันโอ้โหคุณผู้ชมลมเย็นสบายไม่มียุงมารบกวน
นะคะไม่มีอะไรที่มันทำให้บดบังทัศนียภาพ แล้วไม่ต้องเสียค่าโรงแรมมากมายด้วยนะคะ ครับ
พอภาพออกมาแบบนี้อู้หลายคนชื่นอกชื่นใจแล้วก็ร่วมยินดีกับคู่บ่าวสาวคู่นี้
ครองรักครองเรือนกันไปนานนะจ๊ะ
ที่มาจัดตรงนี้หนูอยากได้บรรยากาศที่แบบเป็นเกาหลีนิดนึง
ใบยางตอนนี้มันผลักใบพอดีเลยซึ่งเป็นอะไรที่แบบถ่ายรูปออกมาสวยนะคะ
ตอนแรกที่หนูคิดว่าเป็นกังวลใจที่ว่า อยากได้ใบยางที่เขียวๆสวยๆ
บรรยากาศร่มรื่น ทีเนี้ยมันผิดคาดนิดนึงนะคะ
โดยที่ได้บรรยากาศผลักใบ สวนยางก็ไม่มีใบเลย
ตอนแรกเป็นกังวลมากทีนี้พอมันผ่านมาได้ด้วยดี
หนูก็โล่งใจแล้วคนก็แห่แชร์กันเยอะแล้วช่างภาพก็ถ่ายรูปได้สวยมากนะคะ โอ้
นี่ก็ผิดคาดนะก็คือเขาคิดเอาไว้ว่ามันจะต้องเขียวเลย

แต่มันเป็นช่วงที่ผลัดใบพอดี บอกแล้วไงว่า Autumn in my heart
มันได้บรรยากาศมากเลยคุณแล้วมันก็แปลกตาด้วยนะ
คือไม่เคยเห็นงานแต่งงานที่จัดในกลางสวนยางแบบนี้เลย
เรียกว่าความสุขอยู่ที่ความพอใจ
ไม่ต้องหรูหราก็ได้แต่อย่างไรก็ตามขอให้เรามีความสุข
แล้วก็พอใจในสิ่งที่เราทำแบบนี้น่าชื่นชมมากค่ะ

งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ
จะพารับเชิญไปหนึ่งงานอีกงานหนึ่งงานนี้
โอ้โหดูสิเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวก็สนุกสนาน
ถอดรองเท้าเต้นกันแล้วโยกกันไปบนรถกระบะแบบนี้เลย
งานนี้นะคะจัดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลก

นายนรเบศเอี่ยมสายอายุยี่สิบแปด
เจ้าบ่าวก็แห่ขันหมากมานี่เพื่อนเจ้าสาวก็กั้น

รวมไปถึงเต้นแห่กันมาสนุกสนาน
วิธีการกว่าจะเข้าไปถึงตัวเจ้าสาวเนี่ยมันก็ต้องยากนิดนึงมันก็ต้อง
ประตูเงินประตูทองแต่ละขั้นตอนของเพื่อน

นี่ฝ่ายเจ้าบ่าวเห็นหน้ากันไปแล้วนะคะ
คุณนรเบศนะอายุยี่สิบแปดปี

ใกล้แล้วใกล้จะถึงตัวเจ้าสาวแล้วตื่นเต้น

นี่ค่ะเจ้าสาวของเรา

นี่ค่ะจูงมือกันมาเนี่ยไอซ์กับต้านี่ไง

นายธนสรน้อยโตอายุยี่สิบแปด

ที่มันแบบว่าชื่นมื้นมากเลย
พ่อแม่พี่น้องญาติญาติของทั้งสองฝ่ายนะคะ
โอ้โหยินดีปราบปลื้มกันมากแล้วคุณดูสินสอด

รวมไปถึงแหวนทองคำขาวฝังเพชร

วง ศูนย์จุดห้า กรัฐเนี่ย

แน่นอนแหละว่าในงานแต่งงานก็จะต้องมีการจุมพิษกัน

แล้วก็เลี้ยงบุฟเฟ่ฉลองงานแต่งงานด้วยกัน

ที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมในช่วงยามเช้าแบบนี้
ความรักไม่ว่าจะเกิดแห่งหนตำบลใดหรือเป็นความรักแบบไหน

รักมันไม่มีพรมแดนอยู่แล้ว